เดี๋ยวจะพาไปที่ฉะเชิงเซาไปทานของอร่อยครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหเขาบอกว่าอาหารชิ้นนี้มันไม่ได้หาทานง่ายนะ
นมครกจริงหรือเปล่าเอาไปดูกันหน่อยฮะ

ผสมผสานหลายอย่างเลยทีเดียว

ขนมมันไข่ที่เราพูดถึงเนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้
หน้าตามันอาจจะคล้ายกับขนมครก
ผสมกับขนมบ้าบินเข้าไปอีกที
แล้วก็มีความเป็นญี่ปุ่นในสไตล์ทาโกยากิ

พอควักแคะออกมาก็จะคล้ายกับทอดมัน
ต้องเรียกมันว่าอะไรคะ ค่ะ ให้เรียกมันว่าขนมมันไข่นี่แหละ นี่แหละ ขนมมันไข่สูตรเด็ดนี่เป็นขนมที่พี่คนึงปิติกุลเขาคิดขึ้นมา คนนี้นี่แหละครับเป็นไอเดียจากการพลิกแพลงดัดแปลงมาเป็นขนมมันไข่รสชาติมันเป็นยังไงเหนียวนุ่มมันแล้วก็หอมกลิ่นมะพร้าวหวานแขนมมัน ไข่ อืม บบพอดิบพอดีไปดูกันหน่อยว่าเขาทำกันยังไงนะครับวิธีการทำพี่คนึงเขา
อย่างแรก ต้องเตรียมแป้งข้าวเหนียวแป้งมันมะพร้าวอ่อนกะทิมันเทศ
นำมานำมาผสมกันให้มันเนียนเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ
จากนั้นก็เอาเตาขนมครกมาตั้งบนถ่านเตาถ่านอย่างนี้
แล้วต้องใช้เป็นไฟอ่อนนะครับ
พอได้ที่แล้วเนี่ยนะครับก็น้ำมันนิดนึงมาเช็ดไว้ตรงเตานะครับ
แล้วก็หยอดส่วนผสมลงไปทีละบ่อทีละบ่อโบ๊ะลงไป
หยอดหลุมลงไปหลุมเยอะหน่อยนะ
ใช่ครับพอสุกแล้วนะด้านหนึ่งก็ทำการพลิกให้อีกด้านหนึ่งลงไปโดนไฟบ้าง
เผ็ดไหม ไม่ไม่เผ็ดไม่เผ็ด มันมันพลิกไม่ใช่พริก มันพริก
โอ้รอเรือรอลิงไปกันหมดแล้วอ่านี่คุณผู้ชมดิ
พลิกด้านแบบนี้ให้มันสุกทั่วถึงซึ่งกันและกันนะครับ
เสร็จป๊าบพอสุกทั้งสองด้านแล้วก็แคะมันออกมาแล้วก็เสิร์ฟขายได้เลยครับ
กล่องหนึ่งนะครับก็จะมีอยู่สิบชิ้นราคาเนี่ยยี่สิบบาทไม่แพงนะ
ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวบางประกงนะครับลองไปชิมกันได้นะครับ
ไปกันเลยที่จังหวัดฉะเชิงเซาลองชิมกันดูกับขนมมันไข่จ้า
ที่มีวิธีการทำคล้ายกับขนมครกพลิกไปพลิกมาแบบขนมทาโกยากิ
เสร็จปั๊บหน้าตามันออกมาก็จะคล้ายกับทอดมัน
สุดท้ายแล้วรสชาติมันคือ ขนมมันไข่
มันมันหอมหวานนะยังไม่เคยเห็นที่ไหนเหมือนกันเนอะ
คือบางทีถ้าเกิดเราเดินไปเจอขนมแบบนี้เราก็ไม่รู้นะว่ามันคืออะไรนะ
เราไม่ดูรายการตลอดข่าวอะคุณ พลาดได้ยังไงตลอดเนี่ยนะ สุดเลยอะ ดีอย่างนี้นะรายการเราเนาะ